ไปดูกิจกรรมของกลุ่มทะลุฟ้าที่วันนี้เขาจัดกันตั้งแต่ สิบ โมงเช้านะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ
เขาไปตามสถานทูตต่างๆนะครับไปเรียกร้องในประเด็นต่างๆที่พวกเขาสงสัยและเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
จากนั้นก็เริ่มทำกิจกรรมเคลื่อนขบวนนะครับไปที่ สถานทูตต่าง

จุดแรกไปที่หน้าสถานเอกอัครราชทูตสวิสเซอร์แลนด์นะครับ
ส่งตัวแทนสามคนเข้ายื่นหนังสือถึงผู้แทนของสถานทูต
เพื่อร้องเรียนกรณีที่เจ้าหน้าที่ไทย
ใช้ความรุนแรงจนเกินเหตุในการสลายการชุมนุม
เป็นการขัดต่อสนทิสัญญาเจนีวาที่ประเทศไทย
ร่วมลงนามกับประเทศสวิสเตอร์แลนด์และประเทศที่เกี่ยวข้องเอาไว้
จุดที่สองครับเขาเคลื่อนขบวนไปที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาครับ
เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีการจัดสรรวัคซีน
ที่ได้รับมอบมาจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน โดส
ที่รัฐบาลไทยเอาไป แจกจ่ายให้กับกำลังพลในกองทัพ
แทนที่จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
โดยสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาได้ส่งตัวแทนมารับหนังสือ
จากกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อเอาไว้พิจารณานะครับ
และจุดที่สามครับไปที่สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน
ร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีที่รัฐบาลไทยจัดหาวัคซีนซีโนแวค
จากบริษัทซีโนแวคไบโอเทคจำกัด
ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนของจีนจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนห้าหมื่น โดส

ไม่สามารถรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าได้
ขณะที่พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่าตำรวจภูทรสมุทรปราการนะครับจับกลุ่มนายประวิทย์ ทิบูลบุญ
เขาเป็นผู้ต้องหาที่จุดไฟเผาป้อมจราจร
และทรัพย์สินทางราชการบริเวณใต้ทางด่วนดินแดงครับ
ส่งดำเนินคดีในข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น
ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
พลตำรวจตรีปิยะยังกล่าวถึงครอบครัวของนายธนัทธนากิจอำนวย
หรือไฮโซลูกนัดครับที่ประกาศนะฮะ ว่าจะเอาผิดตำรวจ
จะฟ้องตำรวจว่างั้นเถอะกรณีที่ไฮโซลูกนัดได้รับบาดเจ็บขณะ
เข้าร่วมการชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดง

ตำรวจมั่นใจว่ามีข้อมูลที่จะชี้แจงข้อที่จริงในชั้นศาลได้นะครับ
แต่บาดแผลเนี่ยตำรวจบอกว่ายังยืนยันไม่ได้ว่าเกิดจากวัตถุใด
ต้องรอผลการตรวจจากแพทย์ที่รักษาไฮโซลูกนัดฮะ